ข่าวนี้คุณผู้ชมผู้หญิงคนนี้นะเธอต้องใช้ชีวิตแบบกล้ำกลืนฝืนทนกับผู้ชายคนนี้
คือเธอน่ะมีลูกติดมาแล้วก็มาคบกับผู้ชายคนนี้ปรากฏผู้ชายคนนี้เป็นพ่อค้ายา
แล้วทำร้ายเธอสารพัดเลยเอาปืนจ่อหัวตบทำร้ายกระทืบ
แล้วพอเธอจะหนีก็โดนตามมาขู่คุกคามเดี๋ยววันนี้จะมีคลิปเหตุการณ์ที่เธอบอกว่าเธออัดไว้ให้ได้ดูด้วยนะ
ล่าสุดเธอไม่ไหว เธอไปร้องคุณกันจอมพลัง คุณกันจอมพลังบอกว่าโห เรื่องนี้ไม่ไหวจริงๆค่ะ อือฮึ อ่าคุณกันต้องช่วย
ยังไงก็ต้องต้องแจ้งเจ้าหน้าที่และให้เจ้าหน้าที่เนี่ยไล่ไล่เรื่องนี้นะต้องจัดการเลยแหละ
แล้วเธอเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเสร็จแล้วก็มาคบหากับในเต้ยอายุสี่สิบสามปี
ซึ่งในเต้ยเนี่ยเสพยาด้วยเป็นพ่อค้ายาแล้วทำร้ายร่างกายเธอเธอทนไม่ไหวเธอขอเลิกเธอตีตัวออกห่าง
เต้ยเนี่ยก็ดักนะดักมาถึงโรงเรียนลูกตามเธอมามาจะทำร้ายเธอ
เธอกลัวเรื่องความไม่ปลอดภัยมากอะค่ะทีนี้ สองเดือนที่แล้ว
คุณสิรินทิพย์ก็เล่าให้ฟังบอกว่าในเต้ยเนี่ยนะเข้าบ่อน
ไปเล่นพนันแล้วก็หมดตัวไอ้อะไรที่เคยเก็บร่วมกันมาเนี่ย
เอาไปขายหมดเลย ทีนี้ก็เลยทะเลาะกันกับคุณสิรินทิพย์ อ่าฮะ
คุณดูสิคุณดูรอยเลือดสินั่นน่ะเห็นไหมทุกครั้งมันจบลง
ด้วยการที่คุณสิรินทิพย์ก็โดนในเต้ยทำร้ายร่างกาย ครับ
โดนต่อหน้าลูกสาว เคยคิดจะหนีหลายรอบแล้วนะ
แต่เต้ยบุกไปถึงบ้านพ่อซึ่งก็อยู่ติดกันในซอยติดกันนะคะ
แล้วก็ไปต่อว่าพ่อเธอแล้วก็มาทำร้ายร่างกายพ่อเธอด้วย
เธอบอกว่าเนี่ยจะหนีมันได้ยังไงอะ
ก็ต้องกลับไปอยู่กับมันเหมือนเดิม เออแล้วบางเหตุการณ์นะ
เกิดมาจากเรื่องเล็กน้อยเอง ก็คุณคิดดูสิ
แค่เต้ยนะนะอยากกินแกงส้ม แต่คุณสิรินทิพย์เนี่ย อ่าฮะ
ไม่ยอมออกไปซื้อให้เ ต้ยไม่ได้กินแกงส้ม ครับ

เมื่อวันที่สี่สิงหาน่ะมันมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณสิรินทิพย์

หนีไปเช่าคอนโดอยู่แถวโรงเรียนลูกสาว
เต้ยขี่มอเตอร์ไซค์ตามเลยนะ

คุณสิรินทิพย์ขับรถอยู่คนเดียว

ฮัลโหลค่ะ

บอกว่าเนี่ยตอนนี้กำลังโดนขี่มอเตอร์ไซค์ตามอยู่เนี่ยค่ะ

ก็เลยไปแจ้งตำรวจที่สอนอสแหมดำค่ะ
เต้ยโกรธสิไม่พอใจสิ
แล้วก็จะมาทำร้ายเธอก็กลัวมากเลย
อยากขอความเป็นธรรมลองฟังคุณสิรินทิพย์ค่ะ

เพราะว่าลูกบอกว่าแม่เราไปอยู่ที่อื่นกันดีกว่า

แต่ว่าแม่ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน
เพราะว่าหนูก็ยังเรียนอยู่
ถ้าแม่พาหนูหนีไปหนูก็จะเสียการเรียน

เดือดร้อนคนนี้เดือดร้อนไปหมด
หนูก็เลยถามว่าแล้วการที่หนูโดนไล่ล่าบนถนนเนี่ย

หนูโดนทำร้ายร่างกายเนี่ยหนูไม่เดือดร้อนเหรอ

แทนที่จะเป็นห่วงหนูว่าหนูโดนทำร้ายเนี่ย
แต่กลับเป็นห่วงคนอื่น ค่ะแล้วเขาก็ไม่เลิกเขาก็ยังดักอยู่ที่หน้าตึกอย่างเงี้ยค่ะไม่ให้หนูลงไปไหน โอ้โหมันโหดไปอะคุณผู้ชม
แล้วทีนี้คุณกันจอมพลังนะบอกว่า
เต้ยเนี่ยโหดมากนะตบตีกระทืบ
ทำต่อหน้าลูกสาวแล้วเอาปืนจี้ต่อหน้าลูกสาว
ทีนี้ฝั่งผู้เสียหายคุณสิรินทิพย์เองอะ

แล้วก็ห่วงชีวิตลูกสาวด้วยว่าลูกฉันจะเป็นอะไรไหม

แล้วเขาบอกว่าเป็นเพราะว่าพ่อของอดีตแฟน ครับ
บอกว่าเป็นเรื่องของผัวเมีย
คือเหมือนกับเขารู้จักกับตำรวจคุณผู้ชม
ทีนี้ทางคุณกันจอมพลังก็เลยพาคุณสิรินทิพย์มาร้อง
ร้องกับรองโจ๊กเลยให้ตรวจสอบข้อที่จริงเรื่องนี้
คุณกันบอกไม่ใช่แล้วจะเป็นเรื่องผัวเมียอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ใช่มันมีความผิดทางอาญาฮะ

ตอนนี้ร้องคุณกันปุ๊บก็คืบเลยนะคะ